ใหม่แบบนี้อยากถามคุณผู้ชมจังเลยเจ้านายแจกโบนัสหรือยังจ้า

อยากโดนแจกเหมือนกันทางนี้ก็รอลุ้นคุณผู้ชมก็น่าจะรอลุ้นอยู่
แต่ที่ไม่ต้องลุ้นเลยก็คือวงจ๊ะแบนคุณผู้ชมค่ะ
จ๊ะนงพนีโอ้โหปังมากแจกโบนัสให้กับทีมทุกคนคุณผู้ชม
เท่าไหร่อยากรู้แล้วตอนนี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยนะคือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าวงจ้าแบนเนี่ยเป็นศิลปินที่มีงานรุมแน่นตั้งแต่ต้นปียันท้ายปี
เราอ่านข่าวมาตลอดไม่มีวันไหนได้หยุดนะ
แล้วนางก็ยังเป็นพิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงของเราด้วยค่ะ
คือต้องบอกว่างานแน่นจริงแน่นจังนะสำหรับจ๊ะนงพนีหนึ่งวันรับหนึ่งถึงสองงานแล้วคุณคิดดูว่าคูณเข้าไปนะ
งานนึงเป็นแสนนะคุณผู้ชม
คือเรียกได้ว่าอะไรที่ได้เงินเนี่ยจ๊ะทำหมดเลย
แล้วช่วงนี้อยู่ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขเนาะเทศกาลเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่
เขาก็จะมีการจับฉลากจับของขวัญสังสรรค์รื่นเริงกัน
วงจ๊ะแบนนำทีมโดยบอสใหญ่สาวจ๊ะ
ก็มีกิจกรรมทำร่วมกับทีมงานแดนเซอร์แล้วก็นักดนตรีนี่เลยจ้ะ
ตามภาพที่เห็นอยู่เลยก็คือ
แจกโบนัสแบบปังให้ทีม

นั่นไม่ใช่ซองจดหมายไม่ใช่ซองผ้าป่าไม่ใช่ซองไล่ออก
แต่มันคือซองเงินโบนัสค่ะ
เป็นซองที่จะมอบให้กับทีมงานของจ๊ะเอง
ซึ่งดูจากสีหน้าของทีมงานที่ได้
แฮปปี้มีความสุขกรี๊ดกันคอแตกระเบิดระเบอร์
เข้าไปส่องในแคปชั่นของสาวจ๊ะมาแล้ว

บอกว่าฉันเป็นหัวหน้าที่อาจจะดูแข็ง
แต่ไม่มีครั้งไหนเลยที่ลูกน้องฉันทุกข์แล้วฉันจะไม่อยู่เคียงข้าง
ขอบคุณทีมจ๊ะทุกคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาทั้งปี
เงินที่ให้ไม่สำคัญเท่ากำลังใจที่ทุกคนต้องการ
แต่บอกเลยจากใจลูกน้องเงินที่ให้สำคัญมากเท่ากับกำลังใจเลยค่ะ
ส่วนอีกคนค่ะที่ต้องบอกว่า ถึงจะไม่ใช่แฟนแต่เปโบนัสแทนได้
โอเคไม่ผิดทีนี่
กำลังจะพูดถึงพี่ตั๊กกะแตนนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้พี่ตั๊กกะแตนเขาจัดงานเลี้ยงขอบคุณทีมงานที่เหนื่อยกันมาทั้งปีเนาะ
และไฮไลท์สำคัญก็อยู่ที่การแจกโบนัสนี่แหละค่ะ
ที่เราบอกว่าแจกโบนัสแบบจุใจคือไม่เกินจริงนะ
ไล่ไปตั้งแต่ทีมแดนเซอร์ทีมนักดนตรี
ในมือคือไม่ต่ำกว่าสองหมื่นนะ เดี๋ยวนะ
ซองละสองหมื่นคือไม่ขั้นต่ำ

ทีมงานก็คือเนี่ยค่ะยิ้มหน้าบานรับทรัพย์กันแบบนี้เลย

โบนัสใหญ่รายแรก
มอบให้คนที่ดูแลชื่อนุ่น
คืออยู่กับพี่ตั๊กกะแตนมานานกว่าสิบเก้าปี
คนนี้รับไปจุกแสนสอง

ใจปั้มมาก โอ้โหฉันขนลุกไปหมดแล้วแล้วดู
งานหนักวันละยี่สิบห้าชั่วโมงไปเลยไปดูคลิปความประทับใจแล้วไปดูกันนะว่า
พี่ตั๊กกะแตนเขาเปย์โบนัสอะไร
ให้ผู้จัดการคนนี้ไปฟังค่ะ

หวานหวาน น่าจะได้รับสิ่งของที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ

ประมาณปลายเดือนมกรานี้นะคะ
พี่ตั๊กแตนซื้อบ้านให้พี่หวานหวานสามล้านห้าแสนบาท แล้วก็ ความขยัน ยี่สิบห้า ชั่วโมงรับไปเลยค่ะ โอ้ย ขนลุกไปหมดแล้วอะ นี่ฉันฟังผิดไปหรือเปล่านึกว่าเป็น
หวานแทนนี่ให้บ้านสามล้านเลยเหรอ?
นี่คนเขียนสคริปเขาถามว่าบอสแตนมีตำแหน่งว่างไหม
ฉันไม่ได้พูดนะ เขาบอก
มูลค่าที่ผู้จัดการได้ไปทั้งหมด

สอง อะตั๊กกะแตนทิ้งท้าย
ว่าขอบคุณที่เป็นทุกอย่างให้

ปังปังงานล้นงานจ้า
ตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีปีต่อไปต่อไปต่อไป
ใช่ดูข่าวแบบนี้แล้วเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนเลย
เราต้องมีความหวังค่ะเปิดมาปีใหม่

เรามั่นใจมั่นใจว่ามาแน่

เอาละกดดันแล้วหนึ่ง